ยังสมาชิกผู้ทรงเกียรติทุกท่าน ฟังมาก็เกือบสอง

สองท่านสุดท้ายนี้ก็เป็นอะไรที่ฟังแล้วหดหูใจ
นะครับต้องยอมรับ เป็นอะไรที่
ผมเชื่อว่าเป็นปัญหาใหญ่ ที่ฝังรากลึกในสัง
งคมไทย นะครับ เรื่องของการด้อยค่า ภาคส่วนต่างๆไม่ว่าจะเป็น นักการเมืองด้วยกันเองนะครับทั้งที่เขายังไม่ได้เข้าไปบริหารราชการ นะครับไม่ว่าจะเป็นสถาบันทหารอันทรงเกียรติซึ่งแน่นอนครับ แน่นอนครับยืนยันครับ ว่าทุกสถาบัน นะครับทุกหน่วยงานรัฐ มีทั้งคนดีคนไม่ดี
การที่เรามีการเลือกตั้งกันไปเมื่อวันที่ สิบสี่ พฤษภาคมที่ผ่านมา ก็เป็นจุดเริ่มต้น ในการที่เราจะเข้ามาช่วยกันแก้ไขสะสางปัญหาที่มันหมักหมมมานาน
เป็นปัญหาใหญ่ครับ เป็นเรื่องของการที่ไม่เข้าใจกัน เป็นเรื่องของช่องว่างที่มีระหว่างกัน
ซึ่งประเด็นที่ท่านได้ยกมาอภิปรายก็คือประเด็นของทหารและประชาชน
ผมยืนยันครับรัฐบาลของประชาชน ภายใต้การนำของผม

ผมเชื่อว่าความหมายใกล้เคียงกัน
ผลลัพธ์ออกมาอาจจะแตกต่างกันบ้าง
ตามการที่เปลี่ยนไป ตามขีดจำกัดในการทำงาน
ตามผลลัพธ์ที่เราอยากออกมาให้เห็น สังคมที่เดินไปข้างหน้าได้
ลดความขัดแย้ง ลดการใช้วาทกรรม ที่มาที่มีการด้อยค่ากันในสภาทรงเกียรตินี้
เมื่อกี้ยิ่งฟังไปเห็นใบหน้ายิ้มแย้ม หัวเราะเยาะกันไปกับตัวอย่าง
หลายอย่างอาจจะเป็นตัวอย่างที่ดีอาจจะเป็นตัวอย่างที่จริงบ้าง
หรือต้องการการพิสูจน์ทราบ

แต่ว่าวิธีการนำเสนอ

แทนที่จะทำให้บรรยากาศ

ในการเจรจาในการพัฒนาสถาบัน ทหาร

มีชีวิตที่ดีดีขึ้นกับพี่น้องประชาชน

เรื่องการใช้วาทกรรมที่มันการด้อยค่ากัน

ที่เราจะพัฒนากองทัพร่วมกันเนี่ย

ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเกณฑ์ทหารสมัครใจ

ความมั่นคงของสถาบันทหาร

เรื่องของชีวิตความเป็นอยู่ของพี่น้องประชาชน
ภาคส่วนทหารเป็นภาคส่วนที่มีวินัยสูง

ภัยแล้ง น้ำท่วม

ท่านยืนยันว่าท่านพร้อม

ในการ

ในการ ดูแล

ในช่วงเวลาที่ เศรษฐกิจเปราะบาง

ในการจัดสรรไปสู่ภาคส่วนอื่น
ที่อาจจะมีความจำเป็นมากกว่า

ซึ่งเราได้มีการพูดคุยกันอย่างยาว

ไม่ใช่แค่จากการพื้นที่บางส่วนให้

โยนพื้นที่ให้เขาทำมาหากินกันเอง

พื้นที่เหล่านั้นให้มีความพร้อม

สามารถทำมาหากินได้
แล้วจะแล้วก็จะขยายไปเรื่อยๆ

ท่านนายกนะครับใช้ข้อความเสียดสี ด้วยความเคารพนะครับ ถ้าเราโต
โตกันแล้วท่านเป็นนายกรัฐมนตรี กรุณาอย่าใช้ข้อความเสียดสีกั
เลยครับ เราอภิปรายด้วยเหตุด้วยผล พวกเราพยายามนำเสนอ
ดังนั้นครับถ้าท่านนายกรัฐมนตรีรู้สึกว่าพวกเราเสียดสีท่าน
สิ่งที่ท่านต้องทำเป็นอย่างแรกคืออย่าเสียดสีพวกเราขอบคุณครับ
ผมฟังการอภิปรายมาแล้วนะครับ ทางผู้อภิปรายสองท่านนะครับ
ก็พูดไปในแง่ที่ลบกับท่านนายกนะครับ
ท่านนายกก็คงจะพูดเพื่อจะชี้แจงในสิ่งที่เมื่อถูก
มีการพูดกับท่านถึงท่านอย่างนั้นนะครับดังนั้น

เลยนะครับ ก็ขอให้ท่านนายกได้ชี้แจงต่อนะครับ
อย่าใช้คำหยาบอย่าใช้คำเสียดสีนะครับ

จะให้กระชับขึ้นนะครับ ท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรติ
ก็เหลืออีกเรื่องเดียวนะครับที่ที่ผมอยากจะขอพูดวันนี้
ก็คือเรื่องของปัญหาในการจัดซื้ออาวุธ หรือยุทโธปกรณ์
ที่มีปัญหาค้างมาจาก รัฐบาลก่อนๆ
ผมคงไม่บอกว่าผมเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยกับการซื้อ
ยุทโธปกรณ์บางชนิด แต่วันนี้เราได้มาแล้ว
จะมีความพร้อมจะมีการครบหรือเปล่าของยุทโธปกรณ์นั้นๆ
เดี๋ยวจะไปดูครับเรื่องที่ท่านได้กล่าวมา
เรื่องสุดท้ายเมื่อกี้นี้เกี่ยวเรื่องเครื่องยนต์ของเรือดำน้ำ
ก็ได้มีการพูดคุยกันกับทางภาคส่วนทหาร
ก็พยายามให้ทางกระทรวงต่างประเทศนัดทาง ประธานาธิบดีของเยอรมัน
หรือว่าอย่างน้อยเป็นเจ้าที่ระดับสูงของทางเยอรมัน
ว่าจะมีทางไหนไหมที่จะพยายามเจรจา แล้วก็ให้ปัญหานี้จบลงไป
ก็ ยืนยันนะครับว่าวันนี้ประเทศเรา ต้องการความสมัครสมานสามัคคี
ต้องการการเห็นหัวใจซึ่งกันและกัน

ปัญหาต้องถูกแก้ไขอย่างบูรณาการ
พูดจาด้วยกันด้วยความเข้าจกเข้าอกเข้าใจ
แต่มีเป้าหมายที่ชัดเจน มีไทม์ไลน์ที่ชัดเจน
ยืนยันนะครับเดี๋ยวถ้าเกิดว่าเราได้บริหารจัดการแล้ว
คงจะมีการแถลงร่วม ระหว่างภาครัฐบาล กับภาคทหาร
ไทม์ไลน์ที่ชัดเจน ในหลายๆเรื่อง ที่ท่าน ให้ความกรุณานำเสนอมา
ส่วนเรื่องหลายๆเรื่องที่เมื่อกี้ท่านเสนอมาตอนใกล้จะจบ
เกี่ยวเรื่องความอาจจะมีการทุจริตอาจจะมีการประพฤติมิชอบ

เดี๋ยวก็คงจะมีการตรวจสอบกันไปแล้วก็มานำเสนอกัน

ขอบพระคุณมากครับท่านนายกครับ